ก็เรื่อยๆ เคน ก็ สภาพจิตใจ นะคะเคน

ก็ตามนั้นแหละครับผมว่ามันก็ต้องมีเหตุผลของ ของแต่ละคนเอง
ก็มันก็ไม่ใช่จริงๆมันก็ไม่
เรื่องใหญ่อะไร ว่าก็จบจบไปไม่ไม่ต้องมีอะไรแต่ถ้า ถ้าสมมติเอ่อ สิ่งที่

ต้องมีพวกหรอกมีเพื่อนดีกว่ามาอยู่เป็นเพื่อนๆกันแล้วก็
ดีกว่าครับ เออเออเออ จริงๆถ้าพี่

ก็ต้องมีเครียดบ้างธรรมดาแต่ก็
แต่ถ้าผมทำอะไรให้ใครไม่สบายใจหรือว่าไม่ชอบต้อง
เห็นนะอย่างคุณแม่น้องก็โดนไปด้วย

คุณแม่เสียใจไหมเหมือนแบบเออแบบเด็กวัยรุ่นอะไรเงี้ยมาเป็นชุดนักเรียนคีย์บอร์ดมาเม้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็คือเสียใจ
ชอเผื่อมาอีเวนต์ร่วมกันนะ
อย่างที่บอกครับแล้วก็ มันมันไม่ควรที่จะเป็นเรื่องนี้ สบาย
เด็กมากกว่า ไม่ใช่ใหญ่ ก็ อืม อืมน้องเพลงใหญ่ ค่ะ
อย่างทางฝั่งที่ organize เขาบอกว่าแบบฌอนบอกว่าแบบไม่อยากร่วมงาน
เรารู้สึกไงที่แบบเขาพูดมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่

วาเลนไทน์ด้วย มันเข้าแล้วมีอะไรพิเศษไหมคะมาตอบคำถามในวันนี้ด้วยหรือเปล่า ครับ ไม่จริง เออคือไปกินมาแล้วหรือยังไม่ได้กิน ๆยัง
ยิ่งกว่าเรื่องเอสเธอร์กับชอนอีก
อันนี้คือ เอาจริงๆผมก็ผมก็รัก รักแม่น้องก็ก็เหมือนแม่แหละก็เป็นแม่
แล้วก็ เมื่ออยู่ที่จิตใจมากกว่า คนที่มองแบบนั้นผมว่า

ผมว่ามันเป็นเรื่องน่ารักออก เออน่ารัก
ตาย เรา โกรธไหมเรา โมโห ไหมเคน ตอนที่แบบมีได้ได้อ่านคอมเมนต์เหล่านี้อะไรอย่างเงี้ย ที่ เออ ทำให้เราต้อง ระมัดระวังตัว มากขึ้นไหมเคนค่อนข้างดู แรงแล้ว ลามปาม
ก็ก็ค่อนข้างที่จะล้ำเส้นเหมือนกันนะครับแต่ก็

เขาอาจจะมองโลกในแง่ร้ายเกินไป

แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่ารักอะ
แม่นั่งลูกนั่งตักแม่

ตีความหรือว่ามองในแง่ลบ เอ่อ ไม่รู้จะบอกอะไรเขาดีครับ ให้

อย่างพรบคอมพรบคอมผมว่าให้ไปคิดใหม่

มันแรงมากสามารถฟ้องได้เลยถ้าเกิดคอมเมนต์มาอย่างนี้ โอ้ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องฟ้องหรอกครับผมว่าเอ่ออาจจะ
ช่วงช่วงที่ลงตอนแรกไม่เห็นมีใครว่าเลย
อะแล้วแม่เขาเครียดไหมครับผมด้วยความที่โดนคอม
ในไอจีของแม่เอง เครียดครับเป็นห่วง
คิดมากครับค่อนข้างที่จะคิดมาก
แต่ก็บางทีก็ไม่เป็นไรครับผมว่าใครๆเขาก็นั่งตักแม่ แบบมันก็เล่นๆน่ะจริงๆมัน เป็นเป็นอะไรที่ สนิทแล้วก็เล่นๆขำๆไม่ได้นั่งทั้งวันนี่อ่าอ่า คือสนิทกันด้วย

เรียกว่าพิสูจน์เลยไหมคะว่า
มีอยู่จริง ไม่ไม่ต้องไม่ต้องพิสูจน์ครับ
ก็ ก็ไปเรื่อยๆครับ เออแต่ณตอนนี้มันถือว่า
ก็ก็ดีครับก็ก็ไป
หน้าหน้า

ก็บอกกับแม่เขาเลย ซับซับเหงื่อเพิ่ม จะแสดงความรัก ซับเหงื่อ

ให้เวลาสัก เครียดยิ่งกว่าคำถามเมื่อกี้ คือเรื่องที่ผ่านมา

ที่ผ่านมามันพิสูจน์ได้ไหมว่า ผู้หญิงคนนี้แหละ

พิสูจน์ได้ว่า เอ่อ เราก็เป็น ยังไงลูก เก่งตามแล้วเนี่ย พี่ไม่ใช่เอสเธอร์

พิเศษกว่าไม่รู้ดิแฟน เรียกเรียกยังไงก็ได้มันแล้วแต่เราป่ะครับ เคนอย่าง